ของคุณว่าเดือดแล้วของดิฉันเดือดยิ่งกว่า

ท้าตีท้าต่อยชกกันพันละวัน

สุดท้ายตำรวจต้องยิงปืนขึ้นฟ้าเลย

ยิงขึ้นฟ้าเพื่อแยกกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังชุนละมุนกันแบบ
ตีกันไม่ไว้หน้าตำรวจหน้าป้อมค่ะ
เป็นป้อมตำรวจที่อ่างเก็บน้ำพระปรงนะคะ
อำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว

ใช่อพรอพรเขาก็อยู่กันนะ
หนีกันกระเจิงเหมือนกันคือวัยรุ่นมาทะเลาะวิวาดกัน
ชกต่อยชุลมูลคว่างขวดใส่กัน
ตอนแรกเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจเนี่ยพยายามเข้าห้ามปรามแล้ว
แต่สุดท้ายก็ต้องกระจายตัวกันออกไปเพราะว่า
เด็กเหมือนจะมีอาวุธด้วยนี่กระโดดตัวลอยฟันศอกเห็นไหมเมื่อกี้เออ

หัวหน้าชุดอพรที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
ตำรวจอพรและกู้ภัยเนี่ยเขาตั้งด่านตรวจเจ็ดวันอันตรายกันอยู่

ในเต็นต์แล้ววัยรุ่นสี่ห้าคนชายหญิงเนี่ย

คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะมีวัยรุ่นจะมาทำร้าย และหลังจากที่เขาพูดจบประโยคเท่านั้นแหละกระบะสองคันขับมาเลยวัยรุ่นเกือบสิบคนลงมาแล้วพูดทำนอง
บอกมันด่าพี่ผมอะมันด่าพี่ผม แล้วต่อยเลยค่ะ อ่าแล้วยังไง อ๋อไอ้กระบะที่จอดอยู่หน้าเต็นท์ที่เขาตั้งด่านเนี่ยคือตามมา
ตามมาลงมาต่อยเลย

คือมามาอย่างนี้ก็ต้องรู้ว่านี่คือด่านเจ้าหน้าที่นะ
ตามมาถึงด่านเห็นชัดว่าเป็นด่านค่ะ

แทนพี่แต่คุณก็เลยมาต่อยกันหน้าป้อม

ต่อยกันแบบไม่ลืมหูลืมตาอะไรเลยนะคะ
ตำรวจอยู่ตรงนั้นหนึ่งนายถ้วนค่ะ

ใช่ที่อยู่ตรงป้อมแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่อพรไงคะ
คือที่เหลือเป็นลักษณะอพลที่เขาตั้งด่าน

ตำรวจนายอื่นเขาก็ออกอาจจะไปปฏิบัติหน้าที่ตรงจุดอื่น

ใช่แล้วเนี่ยมากันเป็นเกือบสิบคนอะ
มีมีดมาด้วยเอาขวดเอาเก้าอี้อะไรฟาดคว่างปลาทำร้ายกันแบบชุนละมุน
ที่เอาไปตั้งด่านอะแว๊บเห็นไหมคะ เอามา ครับ

คนถ่ายคลิปเนี่ยคืออาสาหน่วยกู้ภัยสว่างเที่ยงธรรมสถานคุณนัทรดาธรรมมานะคะ
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นน่าจะเขม่นกันแล้วเคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
แล้วคือเหมือนไล่ตีกันมาจนถึงหน้าป้อมแล้วก็มาชกต่อยกัน
ชาวบ้านเนี่ยเขาวิ่งหนีกันเลยนะเขากลัวโดนลูกหลงอะค่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่อพรคุณเนียมพรอินก็บอกว่าตำรวจเนี่ยตรวจสอบคลิปวิดีโอแล้ว
สองกลุ่มเนี้ยเขาไล่ทำร้ายกันมาจนหลายคนต้องตกใจหนีกระเจิงกันไปหมดเลย
ไล่ทำร้ายกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
เบื้องต้นเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านรายงานไปที่อำเภอวัฒนานครแล้วนะคะ
อปพรก็รายงานให้กับอบตรับทราบแล้วเพื่อจะเอาผิดกับกลุ่มวัยรุ่น
ด้านผู้กำกับการสพนหมากฝ้ายค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบ
ถ้าพบเห็นการกระทำผิดแบบนี้อีกก็จะจับดำเนินคดีให้ครบทุกรายค่ะ โอ้โหดู

การนะ คือตามตัวมาได้เนี่ยพวกนี้เนี่ยพี่ตำรวจ

ให้ได้นะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะโอ้โหนี่ถึงขนาดจอด
รถแล้วรู้ว่าเป็นด่านเป็นเต็นต์ของเจ้าหน้าที่เนี่ย
แล้วถ้ามาแจ้งข้อหาแค่แบบทะเลาะวิวาสอะไรพวกนี้พวกนี้ไม่กลัวหรอก นี่ต้องแจ้งข้อหาเนี่ยทรัพย์สินเสีย ไม่ได้ค่ะ
ปรับให้หมดใช่ไหมไม่มีเงินก็ต้องไปให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเอาเงินมาจ่าย
ใช่ค่ะ จะได้ช่วยกันปรามบ้าง

หน้าป้อมตำรวจเลยยอมใจจริงจริงอ่า